ความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับสองวันนี้ก็มีมีทั้งแบบเต็มไปตั้งแต่วันก่อน

ความเคลื่อนไหวทางการเมืองของแนวร่วมราษฎรเมื่อวานนี้มีการเดินทะลุฟ้าครับเขาบอก เดินทะลุฟ้า ครับ
เป็นวันที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการเดิน
เขาเดินมาจากนครราชศรีมานะครับ
เป้าหมายอยู่ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะครับ
ก็ระยะทางรวม สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร
แก่นำประกาศครับ เดินทะลุฟ้าเวอร์ชันสองก็มาครับ
ยกระดับจากข้อเรียกร้องสามข้อเดิม
ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกครับ
กิจกรรมเดินทะลุฟ้าของผู้ชุมนุมเครือข่ายรัศดร
นำโดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒระรักษาหรือว่าไผ่ดาวดิน
เมื่อวานนี้มีผู้เข้าร่วมประมาณสักสองร้อยคนได้ครับ
เริ่มเดินขบวนตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาจากแยกเกษตรศาสตร์นะครับ
ผ่านอนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วก็ไปสิ้นสุดที่
อนุสาวรีแห่งนี้อนุสาวรีประชาธิปไตย
รวมระยะทางประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับ
ผู้ชุมนุมเดินไปถึงอนุสาวรีประชาธิปไตยตอนสักบ่าย
ครับพอบ่ายสามปั๊บตำรวจรออยู่เลยนะฮะ
พอไปถึงตำรวจทั้งสนสำราญราชนะครับ
แล้วก็สนชนะสงครามอ่านประกาศคำสั่ง
ห้ามชุมนุมเหมือนเช่นเคย แล้วก็แจ้งโทษที่จะได้รับหากมีการฝ่าฝืนด้วย
แล้วก็ขอให้ยุติการชุมนุมทันทีแน่นอนครับมันไม่เคยเป็นผลนะฮะ
กลุ่มผู้ชุมนุมได้นำทงคณะรัศดรมาปักล้อมรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
แล้วก็ตั้งเวทีประสัยตรงข้ามร้านแมคโดนัลนะครับ
ทำกิจกรรมวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลต่อไป
ช่วงเย็นครับแก่นำอ่านแถลงการคำประกาศเดินทะลุฟ้าโดยเนื้อหา
เป็นการย้ำข้อเรียกร้องสามข้อ
ปล่อยแก่นำที่ถูกจับกลุ่ม
แก้แก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะแล้วก็สาม
ยกเลิกมาตราร้อยสิบสองซึ่งการเดินจากนครราชศรีมา
มาจนถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้เขาบอกว่าเพื่อหาแนวร่วม
ไผ่เขาบอกเพื่อหาแนวร่วมให้เชื่อมโยงกับประชาชนที่มีจุดยืนร่วมกันนะครับ
พร้อมทั้งประกาศบอกว่าขอก้าวสู่ภารกิจใหม่
ขบวนเดินทะลุฟ้าเวอร์ชั่นสอง ยกระดับข้อเรียกร้อง
สามข้อเดิมเพื่อรื้อทำลายโครงสร้างเผด็จการ
เขาว่างั้นนะครับด้วยการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้ลาออก
โดยขอให้แนวร่วมคอยติดตามการประกาศ
เพื่อดำเนินภารกิจใหม่ในเร็วนี้นะครับ
และประกาศยุติการชุมนุมไปเมื่อเวลาสามทุ่ม
นะฮะ รัฐบาลตั้งแต่ยุคคอสชนะครับ
คุณผู้ชมฮะพี่บุ๊คน้องปุ้ยฮะ
ถ้าจะถามว่าอยู่ต่อไปได้นานแค่ไหน

โหนคอมชจำได้ไหม

คุณวารินบัววิรัติเลิศครับ
โหนคอมชนี่เขาไปถึงเชียงใหม่นะครับ

หลังจากเป็นประธานเปิดงานของ

เพื่อการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจตัวใหม่

ให้ความเห็นเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรี

จะมีการปรับตำแหน่งประมาณ สามถึงสี่ ตำแหน่ง
ถือว่าเป็นการปรับเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า
เพื่อจะได้เห็นคนดีมีฝีมือ
เข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนชาติบ้านเมือง

โหนวารินเนี่ยยังระบุด้วยว่า
การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้นะครับ
ยังมีพักฝ่ายค้านบางส่วนบางกลุ่ม

โหนวารินบอกว่ามันจะคล้ายกับรัฐบาลแห่งชาติ
แต่ไม่ใช่มันยังไม่ใช่เพราะอะไร

แต่ก็ต้องเดินร่วมกัน
ส่วนตัวโหนวารินมองว่ารัฐบาลชุดนี้
น่าจะทำหน้าที่จนครบเทอมอย่างแน่นอนครับ

จะซีวิลัยแล้วนะฮะทุกอย่างจะคลี่คลาย
ในเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอน
อันนี้ไม่รู้ท่านนายกรู้หรือยังนะ
แต่แต่โหนวาลินเนี่ยท่านบอกไปล่วงหน้าแล้วนะ
ว่าแม่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะคลี่คลายทุกอย่างจะไปได้ดี
ครับ นะครับ ส่วนเรื่องการปรับครมก็ต้องจับตามอง
นะผมเห็นพลเอกประวิทย์นะครับยังต้องบอกว่าไปถาม
นายกนายกตัดสินใจ แต่ถามโหนวารินโหนวารินรู้หมดเลยนะ ครับ
การเมืองครับการเมือง เอามาให้ดูกันต่อเนื่องเลยนะ